ฮ่องกงนะครับหลายคนก็คงคิดถึงอาหารที่อร่อย

โดยรัฐบาลฮ่องกงเป็นผู้ออกใบอนุญาตให้แก่ร้าน
ที่ชนะการประกวดเมนูอาหารสร้างสรรค์
ค่ำคืนนี้ครับคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์
จะพาไปชิมเมนูอาหารสไตล์ฮ่องกงที่พาเรทกันมาออกอีเวนต์
เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวครับ

ให้ชาวฮ่องกงและนักท่องเที่ยวได้ลองชิมกันค่ะ
ซึ่งการท่องเที่ยวฮ่องกงจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงหน้าร้อน
โดยมีฟู้ดทรัคเป็นอีกหนึ่งตัวชูโรงค่ะ
ใครที่มีโอกาสได้แวะมาเที่ยวฮ่องกงนะคะ
แล้วก็มาเจอรถฟู้ดทรัคขายอาหารอยู่เยอะแยะแบบนี้
อยากให้ลองมาชิมขนมปังสับปะรดค่ะ
ซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่คนฮ่องกงนิยมรับประทานกันมากเลยนะคะ

เป็นขนมปังสับปะรดของร้านที่มีชื่อ เรียกเป็นภาษาไทยแบบน่ารักน่ารักว่าน้องสับปะรดค่ะ
ขนมปังสับปะรดเป็นอาหารเช้าที่คนฮ่องกงนิยมรับประทานกันค่ะ
ปกติแล้วจะทานกับเนยแข็งแต่เจ้านี้เขาเปลี่ยนมาใส่ครีมให้รสหวานหอมกลมกล่อม
ทานกับไส้สับปะรดสดๆหวานฉ่ำและยังมีเครื่องดื่มให้เลือกสั่งไปดื่มดับกระหายได้
เมนูยอดนิยมตอนนี้เป็นน้ำสับปะรดที่ใส่ชิ้นสับปะรดสดลงไปด้วยค่ะ
จากปีเมื่อปีที่สุด
เมนูเบอร์เกอร์ใช้แป้งสูตรพิเศษ
ทำจากแป้งปลาท่องโกผสมกับแป้งอิตาเลียนเชียบาต้า
ทำให้ได้รสชาติกรอบนอกนุ่มใน
เมนูที่เลือกชิมนี้เป็นเมนูซิกเนเจอร์ค่ะ
สอดไส้หมูแดงและไข่สไตล์ฮ่องกง Um, so our signature is really our bun, so like the bread. So basically what we have, most of our items are using this special dough. So it is like a mix between uh, a Chinese traditional cruller and a Italian.

ที่ใช้ลูกแตงโมเจาะรูตรงกลางเป็นภาชนะใส่
ให้เราได้ดื่มน้ำแตงโมกันแบบสดจากลูกเลยค่ะ
ฟู้ดทรัคในฮ่องกงปัจจุบันมีอยู่เพียง สิบหก ร้านเท่านั้น
ซึ่งทุกร้านจะต้องได้รับใบอนุญาต

จึงจะสามารถไปจอดขายตามสถานที่จัดงานอีเวนต์ต่างๆในฮ่องกงได้
ไม่ว่าจะเป็นแถวฮ่องกงดิสนีแลนด์
ย่านจิบซาโจยหรือแถวโอเชียนปาร์ค
นักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานกิจกรรมต่าง
ก็จะได้ลองชิมอาหารฮ่องกงสุดสร้างสรรค์แนวใหม่
ที่น่าตื่นตาตื่นใจในรูปแบบฟู้ดทรัคค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน